คุณผู้ชมเคยขับไปเส้นถนนบางนาตราดที่มุ่งหน้าออกชนบุรีใช่ไหม
ยิ่งตอนดึกเนี่ยนะรถขับกันเร็วมากขับกันเร็ว
เพราะว่ารถมันไม่ได้ติดเท่าไหร่แล้วทีนี้มันก็มีมอเตอร์ไซค์กับเก๋งป้ายแดง
ปาดกันไปปาดกันมาจนมาถึงช่วงนึงเนี่ยเก๋งนี่ไม่ไหวแล้วจริง
ทำยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมเบียดมอเตอร์ไซค์เบียดจนเขาล้มข้างทางเลยอะ
พลเมืองดีผ่านมาเห็นถ่ายไว้ได้หมดเลยครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนแบบเมื่อก่อนมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ

เฮ้ย เฮ้ย ตามมันนี้ ตามมันนี้เขาล้มเขาล้มเลย

คุณผู้ชมดูแล้วคิดเห็นยังไงครับขึ้นเลนในเนี่ย
มอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ยังไงก่อน ที่น่าสงสัยนะ ใช่ ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าต้องชมพลเมืองดีคือถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไว้หมดเลย
เพื่อมีฝั่งไหนแจ้งความครับไม่ได้ปล่อยผ่านกับเหตุการณ์นี้นะ
กไก่เจ็ดหกศูนย์แปดกรุงเทพครับนี่คันนี้เลย
เหตุเกิดบนถนนบางนาตราดขาออกมุ่งหน้าชนบุรี
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนสามทุ่มครับคนขี่มอเตอร์ไซค์คนที่เป็นผู้บาดเจ็บ
ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ขอคลิปจากพลเมืองดีที่ตามถ่ายจากด้านหลังเนี่ย
เผื่อมีใครในกรุ๊ปเนี่ยรู้จักก็ให้ช่วยแจ้งให้คนขับไปเจอตำรวจหน่อย
ตำรวจจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกหมายเรียกหรือหมายจับครับ แต่พอไปถามคนขี่มอเตอร์ไซค์ อืม
เขายอมรับผิดนะคุณผู้ชมว่าเออเขามาขี่ในช่องทางที่มันไม่ควรเข้ามาจริงแหละ
มันเป็นช่องทางด่วนแต่ก่อนหน้านั้นมันมีการขับปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมากับเก๋งป้ายแดง นั่น
แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์บอกเฮ้ยแต่มาเบียดแบบนี้มันเกินไป นี่มันจงใจให้เขาบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตกันเลยนะ เออ
แล้วไม่ได้เบียดแค่ครั้งเดียวด้วยคือไล่เบียดเขาเบียดอยู่นานพอสมควรเลยจนรถเขาล้มตรงรั้วเหล็กครับทำให้เขาบาดเจ็บมอเตอร์ไซค์เขาก็พังไปด้วย เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยครับ ค่ะ